มาติดตามความพร้อมของทีมชาติไทยกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะแข่งขันแล้วนะครับ
เป็นเกมที่สองของศึกอาเซียนคลับในรอบรองชนะเลิศนะครับ
แรกเนี่ยเราชนะเวียดนามมาก่อน สองศูนย์ ตุนอยู่ สอง ลูกก็จริงแต่ว่าเกมมันยังไม่ขาดนะครับ
เพราะว่ายังเหลืออีกเก้าสิบนาทีให้ลุ้นกันแล้วก็ไม่มีอาเวโกซะด้วยนะครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเวียดนามก็สามารถที่จะกลับมาเร่งเกมได้
แล้วก็คงจะเปิดเกมลุกสู้ในบางจังหวะแน่นอน

ก็จะได้พักแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายที่โรงแรม
ส่วนตัวสำรองและคนที่ไม่ได้ลงสนาม
ก็มาฝึกซ้อมเพื่อเรียกความฟิต

ก็บอกว่าไม่มีใครเจ็บหนักจากเกมแรก

แต่ก็เช็คความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง

ไทยกับเวียดนามอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
เรื่องของการพักผ่อนฟื้นฟูการทานอาหาร
ซึ่งงานหลักก็คือการวิเคราะห์เกมนี่แหละครับ
เพื่อทำให้การวางตำแหน่งถูกต้องแล้วก็ลดข้อผิดพลาดในเกมให้ได้
ส่วนโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
นายธนกรวังบุญคงชนะได้ออกเปิดเผยว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แสดงความยินดีพร้อมกับชื่นชมทีมไทยหลังจากเอาชนะเวียดนาม สองศูนย์
ก็ถือเป็นการสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทย
นายกก็ให้กำลังใจและเชื่อมั่นว่าทีมไทยสามารถนำชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ครับ
ส่วนบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และก็ประธานคณะกรรมการโอลิปิกแห่งประเทศไทย
วีดีโอคอลอีกแล้วนะครับแสดงความยินดี
ไปยังมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย
ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับคนไทย
แล้วก็ยังฝากชมกัปตันเจชนะทิพย์สงกระสิน
ขอให้เอาแชมป์กลับมาให้ได้ครับ ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย โอโอเคจ้ะ

เก่งมาก สัมภาษณ์อยู่ โอเคครับ
โชคดีมากนะโชคดี

อัดฉีดเพิ่มไปเลยครับดีใจอย่างเดียวไม่ได้

รองกัปตันทีมนะครับก็มีอาการบาดเจ็บ

ซึ่งเวียดนามเนี่ยเสียจุดโทษด้วยนะครับ
ในนาทีที่แปดสิบสองจากการชนกับสุประชัย
แล้วก็โดนทับลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ
แนวโน้มสูงเลยครับที่เขาเนี่ยจะหายไม่ทันในเกมเจอกับทีมไทยในวันอาทิตย์นี้ครับ
ก็เปิดเผยว่าเจินกกตวนรองประธานได้ต่อสายคุยตรงกับทางคีฟซาเมดนะครับ

เพื่อให้พิจารณาการปรับปรุงคุณภาพการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินหน่อยครับ
หลังจากมันเกิดกรณีตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงรอบรองชนะเลิศของศึกอาเซียนคัพที่สิงคโปร์ซึ่งรองประธาน
บอลของเวียดนาม มีการฝากไปถึงสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนว่าควรศึกษาและพิจารณาการนำ วี เอ อาร์ มาใช้งานเพื่อตัดสินให้ถูกต้องแม่นยำในศึกอาเซียนคัพรวมทั้งปีต่อๆไปด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนการแข่งขันอาเซียนคัพไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพพร้อม
ออกมาเนี่ยตอนนั้นสิงคโปร์ชนะไทยไปหกต่อสามเสียงซึ่งชาติ
ที่โหวตให้สิงคโปร์หกชาตินะครับหนึ่งนั้นมีเวียดนามบรูไน
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ตีมอร์และมาเลเซียส่วนไทยนะครับที่มี
ให้เนี่ยมีลาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมางงไหมครับว่า